สำหรับเหตุกราดยิงที่โคราชเนี่ยค่ะตำรวจก็บอกบอกว่า

ก็ต้องรวบรวมหลักฐานโดยเฉพาะหามูลเหตุจูงใจ
ที่คนร้ายก่อเหตุเพราะว่าถือเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบสำนวนคดี
มูลเหตุสำคัญก็คือพบทบก็บอกไปแล้วแหละ
ว่าเป็นเรื่องของการไม่รับความเป็นธรรมของทหารชั้นผู้น้อย

เพราะว่าก็ยิงก่อนเลยผู้บังคับบัญชาแม่ยายแล้วก็ในหน้า
เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการกู้เงินซื้อบ้านทหาร
ปัญหาเรื่องนี้เรานำเสนอมาต่อเนื่องนะคะ
แล้วเราก็มีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ล่าสุดมีข้อมูลว่าคนที่เคยไปกู้เงิน
เพื่อไปซื้อบ้านในโครงการของนางอนง
ที่เป็นคู่กรณีของคนร้ายกราดยิง
ก็เจอปัญหาเหมือนกันมีปัญหาเรื่องของโฉนดลม

ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้มันมีขั้นตอนยังไงที่มันเป็น
ทำให้เกิดการทุจริตได้เริ่มจากการจัดทำโครงการค่ะก็จะมีการนำที่รกร้างอาจจะไปซื้อมาในราคาถูกนะคะเป็นภาคเอกชนไปหาที่ดินมา ก็ทำบ้านจัดสรรที่ดิน
ขายให้กับทหารชั้นประทวน
แต่ปัญหาก็คือมันมีเครือญาติของนายทหารระดับสูง
มาร่วมกันทำโครงการขึ้นมาเองค่ะ
พอทหารชั้นประทวนสนใจก็จะไปกู้เงินนะคะ
โครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
ทหารชั้นประทวนเขาก็มีความต้องการแตกต่างกันออกไป
เช่นเขาอยากจะซื้อบ้านพร้อมที่ดินซื้อที่ดินอย่างเดียว
หรืออยากจะไปกู้เงินเพื่อต่อเติมบ้าน

แต่อยากจะได้ส่วนต่างเพื่อไปใช้หนี้ก้อนอื่น
อันนี้มีหลายวัตถุประสงค์
ขั้นตอนการกู้ค่ะก็จะผ่านเครือญาติ
หรือไม่ก็นายทหารที่เป็นผู้บังคับบัญชา

เครือญาติกับนายทหารที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ก็เป็นญาติกันไงทำงานร่วมกันเดินเรื่องให้
เอกสารรับรองให้จะได้อนุมัติได้ง่ายขึ้น
พอทำเอกสารเสร็จก็ส่งเรื่องไปที่โครงการกู้เงิน

จากนั้นค่ะโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
เขาก็ทำตามขั้นตอนส่งเจ้าหน้าที่มาประเมินราคาที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง

เรื่องของการประเมินราคาเกินจริงประเมินเป็นหลักล้าน
ความจริงราคาจริงอาจจะไม่ถึงหลักหมื่น
เพราะว่าพื้นที่ที่ดินตรงนี้ส่วนใหญ่เขาจะไปหาพื้นที่นา
ที่รกร้างไกลราคาไม่แพงอะค่ะ
แต่พอประเมินราคาเสร็จก็ประเมินราคาสูงใช่ไหมคะ
มันจะมีส่วนต่างไอ้ส่วนต่างตรงนี้หรือเรียกว่าเงินทอนเนี่ยแหละค่ะ
มันก็จะกระจายไปที่ในหน้ากระจายไปที่เครือญาติ
กระจายไปที่นายทหารระดับสูงกระจายไปหลายช่องทาง
พอไปทวงถามส่วนใหญ่ก็จะโยนไปว่า
เงินทอนอยู่ที่ในหน้าเงินทอนอยู่ที่ในหน้า
แต่สุดท้ายไอ้เงินทอนตรงนี้ปัญหามันก็คือไม่รู้ไปอยู่ในมือใครกันแน่
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในโครงการนี้มันมีช่องว่างหลายจุดนะคะ
ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากภรรยาของทหารชั้นประทวนคนหนึ่ง
เขาออกมาบอกว่าเขาก็โดน
แล้วเขาก็ซื้อโครงการของนางอนงนี่แหละที่เป็นคู่กรณีของจากคลั่งกราดยิงเนี่ยค่ะ
ซื้อที่ดินจากนางอนงแต่สิ่งที่ได้มาคือโฉนดลม
บอกว่าสามีเธอค่ะเข้าโครงการซื้อที่ดินเปล่าจากนางอนง
แสนบาท ที่ดินแปดสิบสองตารางวาอยู่ที่ตำบลโคกรวด
พื้นที่เดียวกันกับจ่าคลั่งกราดยิงเลยค่ะพื้นที่เดียวกันเลย
นางอนงให้โฉนดตัวจริงมา ซึ่งสองแสนนี้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยตัวเธอได้แค่แปดหมื่น
พอถามว่าทำไมได้แค่นี้ก็ได้คำตอบว่าก่อหักค่ะนั่นค่ะนี่ค่าดำเนินการ
จากสองแสนนะคะได้มาแค่แปดหมื่นนะคะ
แต่เรื่องที่ช็อกมากที่สุดก็คือพอเอาโฉนดที่ได้มาไปดู
พอเดินทางไปในพื้นที่จริงไม่มีพื้นที่ในโฉนดค่ะ
กลายเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าค่ะพอถามไปยังนางอนง
คำตอบมาว่าก็ที่ดินนี้ก็เป็นของหนูไง
แต่ว่าโฉนดอะพอเอามาเปรียบเทียบกับที่ดินจริงเนี่ย
มันไม่มีค่ะมันไม่ตรงกันเป็นเหมือนโฉนดลมอะค่ะ ของพี่ไม่รู้มันบอดหรือไม่บอดแหละไม่ไม่เคยเห็นพอเราไปดูก็เป็นที่รกร้างเดินพาไปสองครั้งก็ไม่เจอที่ให้ญาติพาไปก็ไม่เจอโทรหาป้าป้าก็บอกอุ้ยหนูยังไงมันก็เป็นของหนูอย่างนี้น่ะ เราถือแต่โฉนดไว้ รวมตัวกันได้กี่

ป้านงเนี่ยครับ สิบห้าหลัง ทั้งหมดสิบห้าหลัง นี่ค่ะภรรยาของทหารชั้นประทวนคนนี้นะคะก็บอกด้วยว่ากรณีนายพิทยา
ที่ถูกจ่าคลั่งกราดยิงเพราะว่าเป็นในหน้าให้เนี่ยนะคะที่อาการยังสาหัสอยู่เนี่ย
คาดว่านายพิทยาได้ส่วนต่างไปประมาณหนึ่งหมื่นบาทสำหรับกรณีเธอนะคะ
ครับแล้วก็รู้มาว่าภรรยาของนายพิทยาตอนนี้ไม่พอใจและโกรธมาก
ที่ไม่พูดความจริงกรณีที่ทางฝั่งญาติของนางอนงบอกว่า
เงินทอนทั้งหมดอยู่ที่นายพิทยาแต่คนนี้เธอคนนี้บอกว่า
เงินทอนทั้งหมดมันไม่ได้อยู่ที่นายพิทยามันก็ไปอยู่กับทางนางอนงนั่นแหละ
นายพิทยาได้แค่บางส่วนเท่านั้น
ในหน้าที่พี่ไปพิทยาเป็นคนแนะนำให้พิทยาเขาได้เท่าไหร่ครับ
ผม ได้ อ๋อ หมื่นนึง พี่ยาบอกพี่อะ

ได้จากละอ่าเขาเบิกโกนได้ แต่พี่ไม่รู้นะว่าได้ตอนไหนแต่เขาบอกว่าได้มาหมื่นหนึ่ง
ทางพิทยาก็เมียพิทยาเขากินอยู่กับป้านงเนี่ย
เพราะว่าเมียเมียพิยาก็สร้างทำนาให้กับป้านงที่สกลถูกไหมพี่?

แล้วพี่ยาก็อาศัยอยู่บ้านเขาถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ใช่ ก็
ตอนนี้อ่าอีนางเมียของพิทยาเนี่ยเหมือนจะโกรธฝั่งนี้แล้วนะ
ฝั่งนี้พูด ไม่พูดความจริงอะผู้รับเหมาเขาจะได้กินจากก้อนหนึ่งไหมอะเนาะเขาก็ต้องได้ก็ต้องได้กำไรก็ต้องได้เงินไป แจก
ไปจ่ายลูกน้องเนี่ยแต่ว่าได้
ส่วนกรณีคำตอบเงินทอนกู้ซื้อบ้าน

ที่เป็นผู้บังคับบัญชา

อีกด้านหนึ่งทีมข่าวของเราได้รับการยืนยันจากเพื่อนสนิทของนายพิทยาที่เป็นนายหน้า

ยืนยันว่าเงินทอนยังอยู่ที่ผู้พัน อืม
นี่ฮะมันก็เลยวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะครับ
มีข้อมูลยืนยันจากแหล่งข่าวนะครับ
คนที่เก็บเงินเบิกจ่ายของคนร้ายก็คือจ่าจักรพันธ์ทั้งหมดเนี่ย
บอกว่าอยู่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับนางอนง
โดยผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นตัวจริงนะ
เป็นหัวโขนในการรับจ่ายเงินทอนกู้ซื้อบ้านทั้งหมดเลย
เริ่มตั้งแต่การหาที่ดินราคาถูกมาจัดทำเป็นโครงการ
เดินเอกสารเงินกู้พร้อมกับให้นายทหารเซ็นอนุมัติให้กับลูกน้อง
แล้วก็จ่ายหัวคิวให้กับในหน้าหาช่างรับเหมา
และที่สำคัญคือเงินทอนของจ่าจักรพันธ์ของหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะอยู่ที่นี่
ซึ่งตำรวจจะสืบถึงต้นต่อเงินทอนต้นเหตุจากคลั่ง
ต้องไปสอบถามที่ผู้หญิงคนนี้ อันนี้แหล่งข่าวบอกกับเรานะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เสียชีวิตไปแล้ว
ศพนะฮะทั้งคู่กรณีและคนก่อเหตุคนที่เป็นนายหน้าก็ถูกยิงสาหัส
แต่ว่าแหล่งข่าวของเราบอกว่าต้องไปถามที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ
เขาบอกว่าเขาก็ตกเป็นเหยื่อเงินทอนของคดีนี้แก๊งนี้นะฮะ
เงินทอนกู้ซื้อบ้านโดยบอกว่าตัวเขาบรรจุเป็นทหารมาเจ็ดปี
มีที่ดินเป็นของตัวเองอยากกู้เงินมาสร้างบ้านให้กับพ่อแม่
เข้าโครงการกู้ไปหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โครงการของผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
ที่อยู่ในเครือข่ายทหารยศพันเอกคนหนึ่ง
ที่โดนโกงก็คือค่าทำบ้านบวกค่าช่างสามแสนหกหมื่นบาท
ให้ผู้ที่เขารู้เกี่ยวกับงานด้านนี้ประเมิน
เขาบอกว่าเขาคิดแค่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเท่านั้น
ไม่เท่านั้นยังมีการเรียกค่าดำเนินการอีกสามแสนบาท
สุดท้ายตัวเขาได้เงินกู้มาประมาณแปดแสนบาทเท่านั้น
จากที่กู้จริงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
พอไปทวงถามจากเจ้าของโครงการที่อยู่ที่ลบบุรี
ก็อ้างต่างนานาบอกไม่ว่างมั่งอะไรบ้าง
หนักเข้าก็ตัดสายทิ้งไปเลย
โทรไปหาผู้หญิงคนนี้ที่เขาทำโครงการนะครับ อืมเขาว่าไงบ้างครับ เขาว่าเงินไม่ออกบ้างเดี๋ยว นายไม่เซ็นบ้างอะไรวันนะครับรอไปก่อนบ่ายเบี่ยงบ้างอารมณ์เสียไปบ้างวางสายไปบ้างอะไรประมาณนี้พี่
มันเครียดมากครับพี่ค่างวดรถก็ไม่จ่าย ก็ต้องยืมคนอื่นมา หมุนก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวในค่ายทหารลักษณะแบบนี้นะครับ

พันเอกหญิงสุริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกบอกว่า

ภาคที่สองและกรมสวัสดิการทหารกำลังตรวจสอบ
ซึ่งต้องไปย้อนดูกระบวนการทั้งหมด
ยืนยันว่าการกู้ยืมเงินของเงินสวัสดิการกองทัพบก
โดยเฉพาะกรณีของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมานั้น
ใช้สิทธิ์การกู้เงินตามระเบียบขั้นตอนอันนี้ถูกต้อง

แต่พอได้เงินกู้ไปแล้ว เงินจะไปยักย้ายถ่ายเท
ใช้จ่ายกับผู้ประกอบการแล้วมีปัญหาอะไรยังไง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนกู้กับคนที่เขา

แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนกันต่อไป

พบทบก็บอกว่าเขาก็จะเปิดช่องทาง
ให้ทหารที่โดนลักษณะอย่างนี้ร้องเรียนนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะบอกว่ามีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ค่ะ
ผ่านช่องทางต่างหกช่องทางหลักนะคะ
คือเว็บไซต์ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนกองทัพบก
แล้วก็มีสายตรงผู้บัญชาการทหารบกติดต่อได้หมายเลข ศูนย์ ส
เขาก็จะมีขั้นตอนการร้องเรียนการกรอกรายละเอียดต่าง
ให้ข้อมูลต่างเหล่านี้ไม่ต้องกังวลใจ
ข้อมูลทั้งหมดนี้จะเก็บไว้เป็นความลับ
แล้วก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้
เพราะฉะนั้นทหารที่จะร้องเรียนก็ต้องมั่นใจในพบทบ.
ช่องทางเหล่านี้เป็นความลับแน่นอน
เพียงแต่ว่าท่านก็ต้องการว่าก็ต้องชัดเจนในตัวตน
ใช่ต้องแจ้งว่าชื่ออะไรอยู่สังกัดไหนหน่วยไหน

เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นทหารจริงจริง